สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คงได้เริ่มสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นที่เข้ามาเยือนไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
และแน่นอนครับอากาศหนาวลมเย็นในครั้งนี้อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้
คาดการณ์ว่าจะอยู่ยาวนานกว่าปกติ
แน่นอนนอกจากเมืองไทยที่ต้องเจอกับความปกตินี้แล้ว
หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในบริเวณประเทศจีนฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่น
ก็ต้องเจอกับความหนาวเหน็บแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ
สิ่งที่จะต้องเจอต่อไปนี้ก็คือเรื่องของการปรับตัวการใช้ชีวิต
บริเวณทางตอนบนอากาศก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ทางภาคใต้ครับคลื่นก็จะค่อนข้างแรงละทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
นอกจากในไทยแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็คือ
ในบริเวณพื้นที่ทะเลทรายอย่างสาอุดีอาราเบีย
อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าเป็นทะเลทรายอากาศร้อนละอุ
แต่ปรากฏว่ามีหิมะตกลงมาแบบนี้เลยครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนก

บางคนก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าจับหิมะมาเล่นกัน
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งนักนะครับ
ในภาพก็เป็นภาพที่รถเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มหิมะที่ตกลงมากองบนพื้นนะครับ
นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับปี
และที่สำคัญครับก็มีรายงานว่าที่เลบานอนก็มีหิมะตกบางจุดบางพื้นที่เช่นเดียวกัน
นอกจากหิมะที่ตกนี่แล้วเนี่ยนะครับที่คาซักสถานครับมีรายงานว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับลดฮวบไปแตะอยู่ที่
ลบห้าสิบหกองศาเซลเซียต
จากอากาศที่หนาวเหน็บหมาตัวนี้นะครับดูนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับสุนัขตัวนี้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ระหว่างที่มันกำลังเนี่ยนะครับพยายามจะเดินฝ่าความหนาวเหน็บนะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ไหวนะครับเลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แข็งคาที่เลยนะครับนอกจากมีสัตว์ดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับ
ยังเห็นนี่แหละครับเดี๋ยวดูดีนะครับนี่คือกระต่ายนะครับ
ที่แข็งตายนะครับเพราะว่าอุณหภูมิลดต่ำจนเกินไปครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความผิดปกติของสภาพอากาศที่เริ่มก่อตัวขึ้นหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่จะต้องทำอาชีพเกี่ยวกับสภาพอากาศต้องเผชิญกับสภาพอากาศ
คงต้องเฝ้าติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ